ในส่วนของฟลุ๊กถ้าเอาในแง่กฎหมายเลยนะครับ
เงินสามแสนกว่าบาทที่เอาออกมาเนี่ย

บัญชีของเขาเขาถอนเงินจากบัญชีของเขาออกมา

มันต้องมีผู้เสียหายที่มายืนยันว่า
เอาบัญชีฟุกมาใช้นะครับ
แล้วก็เขาคือเจ้าของเงินที่แท้จริง
เขาต้องมาแสดงตนว่าเนี่ยมันคือเงินของเขา
ได้จากการที่ผู้เล่นการพนันโอนมาเพราะเสียพนัน

มันก็ใช้บัญชีของมันไม่มีบัญชีบริษัท

เลยไปหาคนอื่นมา ที่เรียกบัญชีม้า ครับ ครับ

เอาเงินเข้าออกผ่านบัญชีฟลุ๊ก ใช่

เรียกง่ายก็คือพอถูกเอาเงินจากบัญชีไป

หักหลังถูกถูกหักหน้า

พาพวกมาเลย แล้วก็อุ้มเขาไปทำร้ายเลยครับ ครับ
คือมันเป็นสิ่งที่ร้ายแรงนะครับแล้วก็กลางวันกลางวันแสก
เราเราอย่าไปนิยมชมชอบการใช้ความรุนแรงนะครับ
ฟุกผิดก็ต้องว่าไปตามผิด นะครับเราอย่าไปมองว่าเฮ้ย อืม
มึงก็สมควรแล้วนี่ไปเอาเงินเข้ามาได้ไงอะไรอย่างเงี้ย
ถ้าเรามีความนิยมอย่างนั้นเนี่ยความรุนแรงมันจะเกิดขึ้นไปทั่ว
เราต้องยุติเรื่องนี้แล้วก็ต้องเอาผิดคนที่กระทำนะครับ
แต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยวันนี้ได้คุยกับท่านธนกิจนะครับ
เลขานุการรัฐมนตรียุติธรรมเนี่ยบอกท่านธนกิจว่ารบกวนท่านเนี่ย
ให้ปปงไปสอบเส้นทางการเงินทั้งหมดของเว็บพนันนี้ให้ที ครับ
คือพฤติกรรมที่ท่านทำเนี่ยท่านไม่ได้เกรงกลัวใครเลย
มองว่าท่านยิ่งใหญ่ท่านมีพลังท่านรู้จักคนนั้นคนนี้
ถึงได้กระทำแบบนี้คือไม่มีแหละครับพี่ภาคภูมิผมเรียนเลย
คนตัวเล็กๆเนี่ยไม่มีใครกระทำแบบนี้ได้หรอกนอกจากว่ากูรู้สึกว่า
กูนี่มันแน่กูนี่มันมีคนคุ้มครอง โอ้พาพวกมาขนาดนี้
พาพวกมาขนาดนี้คนธรรมดากล้าเหรอครับถือปืนเดินหลา ใครจะไปกล้า
ไม่กล้าหรอกนี่เขารู้สึกว่าเขายิ่งใหญ่เพราะนั้นเนี่ย

ใครโอนมา บ้างเข้า ออก กดตรงไหนอะไร ยังไง ใครเป็น คนกดเงินใช่
ใครเป็นคนโอนมานะจะหยอดตู้อะไรก็ว่า

ปล่อยไว้ก็เดี๋ยวไปทำกับเคสอื่นอีก

ไปจ้างผู้ใหญ่แล้วเดือนครั้งละห้าร้อย

กลุ่มคนที่ใช้บัญชีม้าเนี่ย

สมมุติว่าเขามีเครือข่ายหนึ่งคนที่
เด็กอยู่ในกลุ่มโรงเรียนปวชอย่างเงี้ยครับมัธยมเนี่ย

เอาไปทำเป็นมิจฉาชีพหรือไปเปิดเว็บพนันเนี่ย
เวลาเกิดเหตุเกิดตรวจถูกตรวจภาษี
หรือถูกดำเนินคดีอะไรเนี่ยเด็กก็จะโดนข้อหาที่เบา
เขาก็จะมองอย่างนั้นครับเขาจะใช้เด็กเป็นสำคัญ
เพราะฉะนั้นพ่อแม่ผู้ปกครองต้องดูเรื่องนี้
ต้องดูรายการของคุณภาคภูมิเปิดปากกับภาคภูมิเนี่ยนะครับ

ว่าเออคุณพ่อคุณแม่ต้องไปบอกลูกหลาน

ถูกต้องท่านต้องถูกดำเนินคดีหนึ่ง
อย่างวันนี้มีคนแจ้งมาบอกว่าเนี่ย
ลูกเนี่ยอายุสิบเจ็ดปีมีหมายมาสี่โรงพักอะ ต้องไปขึ้นศาลทุกที่ต้องไปตาม
เกี่ยวกับเรื่องนี้เลยครับเปิดบัญชีม้า โอ้ยตายตายตายตาย
พื้นที่ให้ทุกคนได้เปิดปากพูดในทุกเรื่องทุกประเด็น เปิดปากกับภาคภูมิทุกวันจันทร์ถึงศุกร์